สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กันแล้วนะคะ
วันนี้พบกับใบตองรัชตะวันเช่นเคย
เริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นในวงการอีกหนึ่งคู่
พักหลังไม่ค่อยจะได้เห็นทั้งคู่ควงกันออกงานรับทรัพย์สักเท่าไหร่นะคะ
นั่นก็คือคู่ของสาวจอยริลานีและหนุ่มอาเล็กธีรเดชนั่นเอง
ล่าสุดก็ควงกันออกงานให้แฟนได้ฟินกันอีกครั้ง
พร้อมถึงอัปเดตเรื่องราวสถานะที่
จอยนะคะเพิ่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลให้เราได้หายห่วงกันด้วยค่ะ
รับงานต้อนรับช่วงใกล้เทศกาลวันแห่งความรักเลยนะคะ
หลังจากคู่จิ้นธีรณีจอยริลานีและอาเล็กธีรเดช
ห่างหายจากงานคู่ไปพักใหญ่
โดยทั้งคู่ก็ได้มาอัปเดตเรื่องสุขภาพ
ซึ่งนักแสดงรุ่นพี่อย่างจอยริลานีค่ะ
จะถอดสายน้ำเกลือออกจากโรงพยาบาล

ต้องนอนรักษาตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
งานนี้สาวจอยเผยว่าถึงแม้จะยังไม่หายดี

หลังจากนี้ก็ต้องกลับไปให้คุณหมอดูอาการอีกครั้ง
ค่ะ ฝากหนุ่มอาเล็กนะคะที่ป่วย

เผยว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ส่วนประเด็นที่หลายคนตามลุ้นว่าเจ้าตัว
อาสามาเป็นพยาบาลส่วนตัวให้พี่สาวคนสนิทหรือไม่นั้น
งานนี้หนุ่มอเล็กก็ออกตัวเลยว่าได้เข้าไปเยี่ยมก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนเรื่องดูแลปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณหมอและพยาบาล

ใช่เพิ่งถอดออกมา

ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุบีค่ะ
ก็เลยเหมือนแบบเม็ดเลือดขาวมันต่ำมากจนเหมือนไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เลยร่างกายมันก็เลยมีคลื่นไส้ก็เลยต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาล
แต่ป่วยแล้วสวยขึ้นเนอะ
อากาศมันเปลี่ยนครับผมไปมาวันหนึ่งฮะตอนที่

เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเชื้อไปแพร่เขาเองก็ป่วยอยู่ด้วย
ก็แค่แวะไปเยี่ยมทีเดียว

ใช่เพราะว่ากลัวกลัวออกมาแล้ว
แล้วจะมารับเชื้อแต่ว่าถ้าเกิดหมอโอเคเราก็โอเคแหละ
น่าจะคุณหมอกับพยาบาลที่โรงพยาบาลน่าจะทำได้ดีกว่า
นานออกงานคู่กันทีก็ฟินเหมือนกันนะคะเนี่ย